เหมือนมีคนตามอยู่ตลอดเวลา

มันลอยว่ากูจะโดนเพลงอะไรวะ
ง

เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสาร ตายแล้ว

ถ้าไม่มีเนื้อร้องเต้นเนี่ยมั่วแน่นอน
เดี๋ยวก็ขอใจเธอแรกเทอร์โบอะไรยุ่งไปเลย
ก่อนฟังเพลงอินโทรใช้ตัวช่วยเลยไหมคะ
เสียงสั่นเลยนี่มันตื่นเต้นมากครับ

คุณโน้ตเชิญยิ้มนะครับร้อง ร้องได้ให้ล้าน